ขอร้องทีมงานอย่าเพิ่งเข้าภาพเร็วนะคะ
ถามทั้งสองท่านถามคุณผู้ชมคิดเลขกันเล่น
แล้วจะบอกก่อนว่าจะพาไปทานหมูปิ้ง

บาทไม่มีบาท กระ บาทบาท

ยี่สิบห้าสตางค์ บาทยี่สิบห้าสตางค์ ใช่ไหม

น้องหนูเดี๋ยวนี้อาจจะลืมกันไปแล้วนะคะ

เออสี่สลึงเท่ากับหนึ่งบาท แต่เลขกันมาเล่นกับผมนะ
ผมไม่ได้เรียนตั้งแต่มสี่นะเลข

หมูปิ้งของป้าเล็กป้าน้อยรวบกันเป็นป้าเล็กน้อย

ไม้ละบาทห้าสิบสตางค์
คุณยังมีอีกไหมขออภัยไม้ละบาทยี่สิบห้าสตางค์
ไปบอกราคาเขาผิดอีกเดี๋ยวโดนตำหนินะฮะ

สลึงเท่ากับหนึ่งบาทใช่ไหมเมื่อก่อนเราท่องกัน

ไอ้หมูปิ้งนี้ลมลมพัดมันปิวหลุดไหม
ไม่ชาวเน็ตแล้วก็ชาวบ้านที่ไปซื้อเนี่ย

มันไม่ได้น้อยนะ
ไม่ใช่ลมปลิวนะไม่ใช่เศษวิญญาณหมูนะฮะ
เอาจริงคุณป้าขายห้าบาทก็ไม่มีใครว่านะ

แพงมากนะคะมีคนบ่นมาเยอะมากเลยคุณดูสินะคะ
ป้าเล็กน้อยดิฉันรวบคำ
จริงชื่อป้าเล็กกับป้าน้อยเขาเป็นพี่น้องกันนะฮะ
ป้าที่ชื่อว่าป้าเล็กเนี่ยซึ่งเป็นคนพี่
ชื่อว่านางสาวบุญยืนพงโพพิทักษ์นะฮะ

ป้าเล็กค่ะส่วนป้าน้อยนางสาวสุมณีพงโพพิทักษ์
อายุเจ็ดสิบสามปีสองพี่น้องห่างกันห้าปีค่ะ
ยืนเสียบหมูปิ้งเนี่ยค่ะขายเพียงไม้ละห้าสลึง
หรือไม้ละ๑บาทยี่สิบห้าสตางค์
หรือที่พี่เบิร์ตเรียกว่าหนึ่งบาทกับอีกกระจิ๊ดหนึ่ง

ไม่แต่เดี๋ยวเหรียญสลึงเดี๋ยวนี้ เราได้ใช้ไหม
พี่นะเก็บเป็นกระปุกใหญ่เลยอะเออ
พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตได้น่าสนใจ

หรือว่าเขาแบบพยายามซื้อหรือว่าเป็นกุศโลบาย
ในการทำมาร์เก็ตติ้งของป้าต้องซื้อให้ครบแบบลงบาทนึกออกไหมฮะ

ใช่ไหมคะจะได้ซื้อปริมาณเยอะอย่างนี้
เออก็ดีนะ ส่วนข้าวเหนียวขายราคาห้าบาทค่ะ
คุณผู้ชมรสชาติอร้อยนะคะ
ราคาถูกในยุคนี้อย่างที่ก๊อฟบอกไปขายห้าบาทก็ไม่มีใครว่านะคะ
หมูปิ้งหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ค่ะทุกเช้านะ
จะมีเด็กนักเรียนคนทำงานแวะเวียนมาซื้อกันอย่างไม่ขาดสาย
แล้วทุกวันป้าเล็กกับป้าน้อยหรือดิฉันเรียกรวบว่าป้าเล็กน้อย
จะเสียบหมูปิ้งขายวันละเท่าไหร่ท้ายท่าอีกครั้งหนึ่ง

จำนวนหมู ปิ้งเหรอผมว่าโอ้โหถ้าถูกขนาดนี้พี่ว่าสักห้าร้อยไม้ ขาย กี่ไม้ ต่อวัน
คิดว่าอย่างนั้นไม่ต่ำกว่าห้าร้อย
เรียนจะพูดกันว่าถูกต้องแล้วครับไม่ได้เลยนะ
เพราะเชื่อว่าคุณทั้งสองคนทายผิดแน่
สามพันห้าร้อยไม้ สามพันห้าร้อยไม้ค่ะวันหนึ่งนะป้าแกขายนะ
ทำไมล่ะหมูปิ้งร้านป้าถึงขายไม่แพง
เล็กป้าน้อยบอกว่าก็ไม่อยากขึ้นราคาลูกเอ้ย
เพราะลูกค้าบางคนมีเงินน้อยใช่ไหมบางคนไม่มีเงินซื้อ
ป้าแกใจบุญมากคุณให้ทานฟรีก็มีพี่เบิร์ต
บางคนเนี่ยโอ้โหถึงยิ้มได้นะยิ้มได้กับการได้ทานของฟรี
ส่วนคนให้ก็ยิ้มได้ยิ่งกว่าค่ะ
บอกว่ามีความสุขทุกครั้งที่เวลามาขายหมูปิ้ง
อายุเจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบสามนะคะไม่ป้าสิเรียกว่าคุณยายเถอะนะคะ
คุณยายเล็กคุณยายน้อยบอกว่าจะทำหมูปิ้งขายไปจนกว่า
จะขายไม่ไหวหรือว่าอายุมากขึ้น
แต่ก็จะขายราคาไม้ละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์เหมือนเดิมนะคะ
คนอุทัยเมื่อกี้ที่ฉันปักหมุดให้ยัง

อุทัยและคนต่างจังหวัดที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
แวะซื้อหมูปิ้งของคุณยายเล็กคุณยายน้อย
แต่ว่าคนแถวนั้นเรียกป้าเล็กป้าน้อยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นหมูปิ้งในตำนานขายมากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ

ทุกเช้าค่ะคุณไปซื้อได้นะคะที่หน้าสวนสองร้อยปี
ถนนวงศาโรธตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ย้ำนะคะว่าป้าเล็กป้าน้อยหรือคุณยายเล็กคุณยายน้อยเนี่ย

สอง คุณยายไม่นอนเหรอ? โอ้โห
ตีสองจนถึงแปดโมงกว่านะครับ
แปดโมงกว่าเนี่ยหมูปิ้งหมดพลึบแล้วจ้ะวันละ สามพันห้าร้อย ไม้
โอ้โห เนี่ยนะ ทำไมครับหมูที่อุทัยมันถูกหรือยังไงฮะคุณยาย

ก็ไปซื้อเฟรนชายท่านมาเนี่ยแล้วมาขายหน้าไทยรัฐเนี่ย
ขอขายห้าบาทได้ไหม เอากำไรได้ไหม